โอ้โหจัดเต็มคุณค่ะ

คุณผู้ชมแฟชั่นเจ็ดเต็มแบบนี้เขาบอกว่าแฟชั่นเหลท่อ
เฮ้ย หล่อเท่
ของพระเอกสุดละมุนคนนี้หนุ่มมิคทองระยะค่ะ
เขามาพร้อมเสื้อคอเต่าแบนหลูพราดาสีสัน
โอ้โหบอกเลยว่าโดนใจสุด
เรียกว่าเป็นการต้อนรับเวลค่ำมาเลยจ้ะหน้าหนาวอย่างเต็มที่
ส่วนแอคติ้งนั้นแอคท่าของหนุ่มคนนี้ก็คือโอ้โห

ก็อยากจะไปซบอกแน่นของหนุ่มมิกนะคะ
โอ้โหบอกเลยนะคะทั้งเพลงเอ่ยถ่ายเป็นคลิป
มุมกล้องเอ่ยแถมยังเจอช็อตที่หนุ่มมิกเนี่ย

เหมือนเราได้จ้องตากับเขาเลยแบบนี้

เหมือนเขามองเราเนาะ
มาทั้งทีก็ขอจัดอีกชุดไปเลยละจ้ะ

สีเขียวเหนียวซับเหนียวใจไปเลย

ระวังตาจะแตกนะจ๊ะเพราะนอกจากแฟชั่นแซ่บแล้ว
ร่างสูงโปร่งของหนุ่มมิกอะบอกเลยมันทำให้หัวใจเราอะ
ระทวยเหมือนกันนะยั่วจิตยั่วใจอะ
ช่วงเอวแบบคลอดอย่างนี้โอ้โห กินขาดไปเลยค่ะ
โดยเฉพาะภาพที่หนุ่มมิกเนี่ยเขานอนอยู่ในอ่างอาบน้ำ
มาเซตนี้อ่างอาบน้ำและแคปชั่นดูซะก่อนนะคะ
แซ่บจริงจะอาบน้ำครับถอดเลยดีไหม
ได้คำตอบว่าไงถอดไหม ถอดเลยจ้าเออถอดเลย
แน่จริงถอดเลยนะคะถามเราบอกได้คำเดียวถอดเลยจ้ะ

น่ารักดีนะคะ ใช่ค่ะแม่จัดมาแต่เช้าเลยนะ